คุณเศรษฐาเองก็ออกมาพูดถึงประเด็นของทั้งสองคนนี้เหมือนกันนะคะ
ทั้งคุณพิชิตแล้วก็คุณไผลลิกด้วยบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่เจ้าตัวไม่อยากทำให้คอรมอลำบากใจ
เรื่องเสียงท้วงติงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างนะคะ
คุณไผลลิกเองเนี่ยคุณเศรษฐาใช้คำว่ายังมีความไม่แน่นอน
ใช้คำว่าไม่แน่นอนนะคะแต่ว่ายืนยันว่าโคต้าทั้งสองคนยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็บอกสื่อบอกเออใจเย็นหน่อยใจเย็นอย่าเพิ่งรีบร้อน
คือสื่อเนี่ยถามไงคะว่าเสนอชื่อรัฐมนตรีเพิ่มเติมเนี่ย
จะรอพร้อมกับการปรับคอรมอลครั้งใหม่ไปเลยไหม
หรือเสนอเลยนี่โผล่หนึ่งนี่ยังไม่ทันได้ถวายสัตว์เลยนะ

นายกเศรษฐาเลยบอกใจเย็นรีบไปไหนกัน
ผมก็ต้องบอกว่าต้องต้อง
ท่านยังไม่แน่มีความไม่แน่นอนทางด้านคุณสมบัติท่านก็เลยแบบ

เพื่อที่จะบริหารจัดการแผ่นดินได้

แล้วค่อยไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งทั้งสองท่านนะครับ

หรือกำหนดตัวบุคคลไว้ที่จะมาทดแทนหรือยังครับ

การเสนอเข้าไปใหม่เนี่ยสองคนที่มีชื่อก็ยังมีสิทธิ์อยู่ใช่ไหมครับ

ครับ การเสนอชื่อเนี่ยฮะจะรอปรับพร้อมกับครม.
ชุดใหม่หรือว่าจะพอตรวจสอบเสร็จแล้วจะเสนอไปเลยครับ สองคนที่หายไป ใจเย็นๆนิด
นะครับท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
ก็ขอขอบคุณท่าน แต่เดี๋ยวก็ขอดูไปก่อนนะครับ